นาทีเนี้ยความโคตรไหวใครจะต้านยายปิงปองของฉันไม่มี
ก็แม่เห็นเรฟน้องใหม่ดาวิปุ๊บยายปิงปองโคปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แบบฉบับงานหยาบ บอกเลยว่าแยกไม่ออกเลย
ว่าคนไหนน้องใหม่ คนไหนปิงปองอะให้ทาย Be a sign. Hit me, baby.
เอาอะไรมาไม่เหมือนก่อน หาทั้งคลิปหาไม่เจอยายปิงปองเลยจริงๆ
ผักบุ้งกุ้งนางหมูนินมูตะกาส
ลองสองปีชัดชาติฉันชัยสุดๆ งานก๊อปเกรดเอเวอร์
เอาว่าบาปฉันรอชมชุดต่อไปแล้วนะ อย่าทำให้แม่ต้องผิดหวังนะคะลูก
ปิงปอง